ก็เข้ารอบแปดคนในแบตมินตันชิงแชมป์โลก

เอาชนะทาง มาริสกาตุนจุงจากอินโดนีเซียสองต่อหนึ่งเกมนะครับ

วันนี้จะพบกับทางเหยียเจียมินครับ

ก็ต้องยอมรับว่าเราแบบจังหวะบางจังหวะเรายังได้ค่อนข้างที่จะผิดพลาดบ้าง แต่ว่าเมย์เองเมย์ก็เล่นพยายามเล่นคุมตัวเอง
ดีที่สุดนะคะแล้วก็วันนี้ก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้แล้วก็เข้าสู่ในรอบแปดคนสุดท้ายค่ะ ส่วนคู่ผสมนะครับซับซีรีแต้รัตนชัยกับเดชาพลพัววรานุเคราะห์
ไปเจอกับคู่ของเนเทอร์แลนด์ส่วนชายเดี่ยวรอบสิบหกคนนะครับ

โจเทียนเฉินมือสองของรายการจากไต้หวันนะครับ